ต้องถามคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านว่ามีกล้องติดหน้ารถกันหรือยัง

ถูกต้องนี่เป็นมติของคณะกรรมการกำกับ

หรือว่าคอปภเลยนะคะที่ประกาศออกมาแบบนี้
โดยตั้งใจที่จะลดค่าเบี้ยประกันภัยให้รถยนต์

หลายคนก็เลยตอนนี้แห่กันไปหาซื้อกล้องแล้วล่ะ
กล้องก็มีหลายแบบนะคะมีทั้งที่แบบความคม
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ

และกล้องสามารถปรับความสว่างได้อัตโนมัติ

ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ
ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์ที่นิยมขับรถในเวลากลางวัน

บางส่วนเลือกซื้อกล้องแบบเลนพลาสติก
เพราะมีราคาถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท
ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท
เป็นทั้งกล้องติดหน้ารถยนต์แล้วก็กล้องติดหลังรถยนต์
สามารถอัดภาพไปพร้อมๆกันได้ในตัวเดียวนะคะ
ซึ่งตัวนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการใช้งานมากขึ้นในอนาคต
ทั้งกล้องติดหน้ารถยนต์แล้วก็กล้องติดหลังรถยนต์ค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจขายกล้องติดรถยนต์เชื่อว่า

กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภมีคำสั่งให้บริษัทประกันภัย
ลดค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ทุกประเภท
ร้อยละ ห้าถึงสิบ ของเบี้ยประกันภัยสุทธิ
ให้รถยนต์ที่ติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด
ช่วยให้คนออกมาหาซื้อกล้องวงจรปิดรถยนต์กันมากขึ้น
และสามารถลดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้
ตรงนี้ผมว่ามันจะมีข้อดีหลายข้อนะครับ

เขาเรียกว่าในเรื่องของในในทางกฎหมาย
ก็เป็นในเรื่องของ สามารถบังคับใช้ในเรื่องของวินัยการจราจรให้ดีขึ้น
ตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของทำให้ลดในเรื่องของอุบัติเหตุน้อยลง

แล้วก็ในเรื่องของทางสังคมครับ
ทางสังคมก็จะช่วยในเรื่องของการ ปลูกจิตสำนึก
ให้คนที่ขับขี่ในท้องถนน
เขาเรียกว่าอะไรมีการบังคับจิตใจไม่ให้ทำผิดมากขึ้นด้วยครับ
ประชาชนบางส่วนที่มาเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์บอกว่า
การลดเบี้ยประกันภัยให้รถยนต์ที่ติดกล้องวงจรปิด
ช่วยให้คนอยากซื้อกล้องกันมากขึ้น
แต่ปัจจุบันกระแสการติดกล้องวงจรปิดรถยนต์ได้รับความนิยมอยู่แล้ว
เพราะช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับขี่รถยนต์
และสามารถเป็นหลักฐานทางกฎหมายในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้
ผมว่ามันส่งเสริมตัวมันเองอยู่แล้วครับทุกคนซื้ออยู่แล้ว
ทุกวันนี้ใช้รถบนบนท้องถนนเนี่ยครับมันก็เนาะมีอันตราย
คือมันอธิบายดีกว่าสายตาชาวบ้าน

ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้น
และมีความจำเป็นต้องใช้กล้องเป็นหลักฐาน

มันจะไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
ภาพมันตัดสินได้ครับ
ปัจจุบันความนิยมติดกล้องวงจรปิดรถยนต์

ผู้ประกอบการคาดว่าการได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัย
ในรถยนต์ที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดจากบริษัทประกัน
จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อกล้องติดรถยนต์
และสามารถสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน